อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นข่าวเศร้ารับปีใหม่เช่นเดียวกัน
หนุ่มก่อสร้างคนหนึ่งครับทำงานเสร็จกลับไปหาลูกเมียที่พระนครศรีอายุทยา
ระหว่างออกจากบ้านต้องนั่งเรือนั่งเรือแล้วก็ไปขึ้นรถแล้วก็ไปต่อรถไฟ
ระหว่างทางที่นั่งเรือเขาวูบหน้ามืดตกลงไปในน้ำ

พยายามจะคว้านะคะลูกหันไปเห็นพอดีแต่คว้าไม่ทัน
ไม่ทันครับแล้วก็ไปเจอแต่ว่าเป็นร่างที่ไร้ลมหายใจไปแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในครองบ้านสร้างหมู่แปดตะบนบ้านสร้างอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
ตำรวจภูทรบางปะอินก็เข้าไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุ
ก็ประสานเจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยามรวมใจชุดประดาน้ำรุดเข้าไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นคลองชื่อว่าคลองบ้านสร้างกว้างสักประมาณสิบเมตรลึกหกเมตร
กลางคลองเนี่ยเป็นจุดที่ผู้สูญหายจมลงไปครับ
เจ้าหน้าที่เองก็ใช้นักประดาน้ำลงไปงม
ใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็พบร่างนะครับ
จากนั้นนำร่างขึ้นมาบนฝั่งเพื่อชนะสูตรเพราะว่าเป็นร่างที่ไร้ลมหายใจไปแล้ว
ผู้เสียชีวิตก็คือนายฉัดชัยเหวชัยภูมิครับอายุสามสิบสี่เนี่ยฮะก็ไปเจอสภาพ
ใส่เสื้อสีน้ำตาลกางเกงยีนแล้วก็ไม่ได้มีบาดแผลตามร่างกาย
สอบถามภรรยาคือนางสาวอัชราพรจำเนียนพลอายุสามสิบสามปี
เล่าทั้งน้ำตาแบบนี้ บ้านของตนเนี่ยอยู่กลางคลองบ้านสร้าง ต้องใช้เรือในการเข้าออกเท่านั้นนะครับ
และเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานเนี่ย สามีทำงานก่อสร้างทำงานเสร็จปุ๊บก็เดินทางจากชลบุรีกลับไปหาลูกเมียช่วงปีใหม่ที่อยุธยา
ทุกวันหยุดยาวก็จะมาแบบนี้เป็นประจำ นะฮะเมื่อคืนเนี่ยครอบครัวก็ทำกับข้าวกินกันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกคนในครอบครัวอย่างมีความสุขมากๆนะครับ
สามีบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะพาลูกกับตนเองเนี่ยนั่งรถไฟจากอายุทยาไปลงที่หัวลำโพงไปเปลี่ยนบรรยากาศซะหน่อย ไปเที่ยวปีใหม่ไปเยี่ยมญาติในกรุงเทพ
อยากให้ลูกเนี่ยมีโอกาสนั่งรถไฟแทนนั่งรถประจำทางเพราะลูกไม่เคยนั่ง นะฮะจากนั้นตอนเช้าทุกคนก็ตื่นมาแต่งตัวอาบน้ำทานข้าวกันไปแล้วก็ให้ญาติที่อยู่บ้านติดกันเนี่ยพายเรือข้ามฝั่งไปส่งขึ้นศาลาเพื่อไปต่อรถแล้วก็ไปที่สถานีรถไฟนะครับ ค่ะ
ผู้ตายเนี่ยนั่งท้ายเรือ ลูกชายคนเล็กนั่งตรงกลาง ออกจากบ้านมาไม่ถึงยี่สิบเมตรผู้ตายตัวเอียงครับเหมือนจะร่วงลงจากเรือพอลูกชายเห็นก็พยายามที่จะดึงแขนพ่อไว้แต่ว่าไม่ทันครับ สุดท้ายเนี่ยพ่อตกน้ำหายไปต่อหน้าลูกกับเมียก็รีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยไปช่วยงมหานะครับไปฟังเสียงของภรรยา
นะฮะ ก็นั่งเรือมาแล้วก็ เอนลงไปในน้ำเลย ค่ะ ค่ะ ลูกชายจับขาไว้แต่ดึงไม่ทัน แต่ผู้ชายอะเหรอ แล้วก็ลงตกลงน้ำเลย
ลูกชายพยายามดึงแขนดึงขานะคือลูกก็ตัวเล็กนะจะกระโดดลงไปก็ก็ตามไม่ทันหรอกครับนะฮะส่วนสาเหตุก็คาดว่าสามีอาจจะเป็นลมหน้ามืดเพราะว่าก็ทำงานหนักมาทั้งปีอะครับ นั่งเรือตนเองกับลูกชายอายุเก้าขวบก็ก็เสียใจมาก